อะไรกูรำคาญขับรถก็รำคาญมาคนแล้ว
ลงไปดิลงไปดิ

อะไรกูรำคาญขับรถก็รำคาญ
ลงไป เฮ้ยถามจริงเนี่ยไปนี่มี
ใครเป็นสุภาพบุรุษครับเนี่ยไว้คน

ก็จบแล้วพูดอะไรล่ำไรวะ โอ้ยพวกคุณก็เข้า

พูดแค่นี้แล้วผมก็ขับรถ อืมพอมันเป็นอย่างเงี้ยคนเป็นโพสต์ว่าเราไปต่อยเขาอะไรเงี้ย ไม่มีครับทำ

ลงไปดึง

โปรดติดตามตอนต่อไป